อีกหนึ่งเรื่องพาไปดูชาวบ้านที่เยอะโสธรกันหน่อยค่ะ
เขานิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
เขาบอกว่ามันมีปอบคุณผู้ชม
เพราะว่ามีคนในหมู่บ้านล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตกันหลายคนค่ะ
ก็เลยรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะ

มาทำพิธีปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกจากหมู่บ้าน
แล้วก็ทำพิธีสวดป้องกันหมู่บ้านจากสิ่งไม่ดี

ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าตอนนี้มีปอบสิงอยู่ในหมู่บ้านแน่
และกำลังออกอารวาสเข้าสิงร่างคนไม่เว้นแต่ละวันเลย
เพราะอะไรเพราะที่ผ่านมามีชาวบ้านทั้งล้มป่วย
แล้วก็เสียชีวิตติดกันจนมันน่าแปลกใจค่ะ
เชื่อว่าต้องเป็นฝีมือผีปอบนั่นแหละออกอารวาสแน่นอน
ชาวบ้านเขาก็กลัวกันนะคะกลัวกันทั้งหมู่บ้าน

จัดประชุมร่วมกันเลยดีกว่ามีมติบอกว่า
เอ้าถ้าอย่างนั้นนิมนต์พระสงฆ์ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้
มาทำพิธีขับไล่ผีปอบกันเถอะ
ก็ลงขันกันคนละเล็กละน้อยตามกำลังศรัทธาเป็นค่าใช้จ่าย
นายชาติศรีสุวรรณผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่า
เมื่อประมาณสองสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
มีคนในหมู่บ้านล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง
บางคนร่างกายก็แข็งแรงไม่น่าจะเจ็บป่วย

มีลักษณะอาการเหมือนถูกผีเข้าสิง

ฉันเป็นผีปอบอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้

ชาวบ้านเขาก็กลัวกันใหญ่เลย เพราะว่าช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมานะครับก็ได้มีลูกบ้าน
ของหมู่บ้านดอนมะยางนะครับ ถือผีปอบเขานะครับถือผีปอบเขา กะผีปอบกะได้ออกปากนะครับ ว่าเป็นลูกเป็นหลาน ของ ชาวบ้านดอนมะยางของเขานี่แหละ
เพื่อความสบายใจของพ่อแม่พี่น้อง

ก็ได้ประชุมนะครับได้ประชุมกัน
หรือไปหาหมอมาสูดบ้าน
คนแก่หมู่บ้านอาการก็ เกือบตายนะครับเราเกือบตาย
ซึ่งในพิธีการนะคะก็มีการเตรียมเครื่องเส้นไหว้
ข้าวดำข้าวแดงแล้วก็ดอกไม้แดงทูบเทียนโอ่งใส่น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ
หม้อดินสำหรับขังดวงวิญญาณผีปอบสิบหม้อเลยนะคะ
ในการขับไล่ผีปอบครั้งนี้
ก็ตามความเชื่อชาวอีสานน่ะนะคะ
ใช่นะครับ แต่ว่าทุกคนก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองให้ดีด้วยนะ